Copy.
ท่านประธานนะครับท่านนายก
ท่านทุกคน ประชาชนคนหนึ่งของอำเภอวานรนิวาส และมีส่วนได้เข้ามาร่วมทำงานที่องค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครเป็นระยะเวลาเจ็ดปี
ท่านประธานบอกว่ามีการลาจริงๆลาเนี่ยไม่มีในบทบัญญัติข้อบังคับการประชุมเลยนะครับ
ณโอกาสนี้ที่ไม่ไม่สามารถ ควบคุม พฤติกรรมพฤติการของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนครได้ทั้งหมดนะครับ

ก็คือการเป็นตัวแทนของพี่น้องประชาชนที่ได้รับการเลือกตั้งเข้ามา
เพื่อนำปัญหาของพี่น้องประชาชนเข้ามาชี้แจงเข้ามาแถลงในที่ประชุมในในในสภานะครับ
ในเรื่องของงบประมาณรายจ่ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย
ก็จะเป็นการพิจารณาในในวาระที่หนึ่ง
ซึ่งยังอยู่ในวาระของ รับหรือไม่รับหลักการ ร่างข้อบรรยัตินะครับ
แล้วแล้ว หากเราไม่ใช้เวทีนี้เป็นเป็นเวทีที่สะท้อนปัญหาของพี่น้องประชาชนก็ งั้น
ก็การทำหน้าที่ผมก็ผมคิดว่ามันก็ก็เป็นเป็นการกระทำที่ไม่ไม่เหมาะสมเท่าไหร่ครับ
สจไอ้ที่จะพิจารณาหกสามนี่แหละครับตัวนี้
ได้ประมาณหนึ่งกิโล

วัดดงมะไฟไปเลย ลัดออกดงมะไฟออกอุดรไปเลย
ใช่ข้างหน้าไอ้ที่ อะ ฮึบ

สวัสดีครับทุกคน
ถนน

บ้านอ่ามันก็เป็นรอบวงเข้า

ส่งข้าวปลาแล้วก็เป็น

ว่าทาง อ่า
ตัวแทนอ่าเป็นตัวแทนของของพวกเรานะคะ ตัวแทนของอำเภอเมือง
ไม่เข้าประชุมสภาแล้วทีนี้ อ่ามันจะเกี่ยวยงกับงบประมาณหรือเปล่า
เราก็ยังกังวลอยู่ มันเป็นความหวังของชาวบ้านด้วยนะคะ
รอมาตายแล้วตายอีกแล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องที่ผ่านมาค่ะ
ขอขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก สมาชิกอบจไม่เข้าร่วมประชุมนี่ก็น่าเสียใจนะครับ
คือชาวบ้านเขาอุตส่าห์เลือกท่านเข้าไปแล้วไม่ทำหน้าที่ตรงนี้นะครับอ่า
ผมก็เป็นอีกคนหนึ่งครับพร้อมกับชาวบ้านที่เลือกคุณเข้าไปนะครับ
ผิดหวังผิดหวังมากครับ มีความรู้สึกผิดหวังมากที่ตัวแทนของเรานี่
ไม่ทำหน้าที่นะครับไม่รู้ว่าไปบอยคอร์ดเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ
เรื่องผลประโยชน์อะไรต่างๆก็น่าจะมีนะครับเรื่องการเมืองแต่ว่า
มันไม่น่าจะทำกับเรื่องการงบประมาณมันกระทบกระเทือนนะครับ
ถ้าพูดถึงการแปรยติการประชุมสภาเรื่องปีงบประมาณอะไรต่างๆนี่
มันก็คิดว่าน่าจะกระทบกระเทือนนะครับมันเสียโอกาสนะครับ
เพราะฉะนั้นถ้านักข่าววันนี้นะถ้าออกข่าวได้
อบจรุ่นนี้ไม่ควรได้รับเลือกตั้งอีกนะครับถ้าทำแบบนี้นะครับ
ผมว่าน่าจะมีการปฏิเสธนะครับงวดหน้าสมัยหน้า
ซึ่งจะมีการเลือกตั้งเร็วนี้นะครับไม่น่าจะให้โอกาสเขานะครับ
ถ้าทำแบบนี้นะครับ เพราะว่ายังไงท่านก็ได้ได้กินเงินเดือนภาษีอากรของชาวบ้านนะครับ
แต่ท่านไม่เคยลงพื้นที่ไม่เคยเห็นหน้าท่านลงพื้นที่เลยนะครับ
อันนี้ก็อยากจะฝากไว้นะครับ